มาต่อกันที่จังหวัดอุทัยธานีกันหน่อยนะคะ
มีการจัดการแข่งขันเชิดสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยค่ะ
ก็เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยจัดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละ

ในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เมืองอุทัยธานีประจำปี สองพันห้า
เมื่อคืนนี้ค่ะมีการจัดแข่งเชิดสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย
ชิงแชมป์ประเทศไทยจัดขึ้นที่อุทัยธานีเป็นครั้งแรกนะคะ
แล้วก็มีทีมเชิดสิงโตมาจากทั่วประเทศเลย
แข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีมค่ะ
แล้วดูสิคะแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหออกลีลาท่าทางโลดโผนโชว์ทักษะกันเต็มที่
คนที่ไปดูเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ
หลังจากที่โชว์เสร็จเรียบร้อยครบทุกทีมแล้ว
ดูทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองหน่อยนะคะ
แล้วก็ได้รับเงินรางวัล แปดหมื่น บาทนะคะ
สำหรับประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เมืองอุทัยธานี
และพิธีสมโพธิเจ้าพ่อกวนอูเจ้าพ่อหลักเมืองปุงเถากง
เป็นการสืบสารประเพณีเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายจีน

มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่เมืองอุทัยธานี

ก็จะได้ร่วมชมบารมีองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ